คุณผู้ชมครับแม้ว่าพื้นที่อย่างเกาะสมุย
จะเป็นพื้นที่ที่เป็นเกาะอยู่กลางทะเล
แต่ว่าชาวเกาะสมุยเองเนี่ยนะครับในพื้นที่สุราษฎร์ธานี

เพราะว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเคยมีโอกาสได้
เข้าเฝ้าทุลอองทุลีพระบาทรับเสด็จในหลวงรัชกาลที่ เก้า
เมื่อครั้งที่พระองค์นั้นเสด็จประพาสและก็เยี่ยมราษฎรเป็นครั้งแรก
โดยพระองค์ทรงห่วงใยเรื่องป่าไม้บนเกาะครับ
พระราชดำรัสในวันนั้นได้ส่งผลการเปลี่ยนแปลง
บนพื้นที่ของเกาะสมุยเป็นอย่างดี
จนถึงทุกวันนี้ติดตามจากรายงาน เจ็ดสิบเจ็ด ตามรอยพระบาทครับ
พระมหาชนกจำลองด้านในสลักตัวอักษรพร้อมลวดลาย
ยิงด้วยเลเซอร์ ถูกสร้างขึ้นอย่างสวยงามด้วยหินแกรนิต ตั้งสง่าโดดเด่น บริเวณอ่าวหน้าทอน
อำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี
เป็นสัญลักษณ์ที่ย้อนให้รำลึกถึง

เสด็จประพาสและเยี่ยมประสบกรณิกร
เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน ปี สองพันห้า

ยังเป็นจุดที่ทรงพระราชดำเนินย่างพระบาท
เสด็จขึ้นจากเรือเล็กสู่ผืนดินเกาะสมุยเป็นก้าวแรก
ท่ามกลางชาวบ้านที่ไปเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท

ตั้งแต่หน้าทร ที่มีคนไปคอยเฝ้ารับเสด็จ
ตั้งแต่ตอนที่เสด็จขึ้นจากเรือ
จนตอนที่พระองค์ลงพระดำเนินผ่านไปขึ้นที่ว่าการอำเภอ
ก็มีผู้คนเต็มตามที่เราได้เห็นภาพ

แล้วตามรายทางที่ประทับรถ
พระที่นั่งผ่านมาเนี่ยก็มีชาวบ้านทั้งสองฝาก
สองฝั่งทางก็ คอยเฝ้า

และที่วัดนี่เต็มไปหมดแน่นไม่มีไม่มีที่ว่างเลย
นายเอี่ยมศรีแสงอดีตครูเกษียณราชการ
เล่าย้อนความทรงจำวันประวัติศาสตร์ที่ชาวเกาะสมุยไม่อาจลืม

มีโอกาสเข้าเฝ้าทุนละอองทุลีพระบาทรับเสด็จในหลวงรัชกาลที่ เก้า

คอยดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อย
บริเวณหน้าวัดราชธรรมาราม
แม้ไม่ได้เห็นพระพักตร์อย่างใกล้ชิด
เพียงแค่เสด็จพระราชดำเนินผ่านเบื้องหลัง
ก็รู้สึกปลื้มปิติอย่างหาที่สุดแล้ว
และตอนที่พระองค์เสด็จมาถึงที่วัด ที่วัดเนี่ย
เราก็ยืนยืนกันหันหลังอยู่
มองก็เห็นพระองค์เนี่ยเสด็จมาตรงที่เรานั่งอยู่เนี่ยนะฮะมันก็ขนลุกกันนะ มันเป็นความความรู้สึกของคนไทยเรา
ที่จงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ย
ยิ่งคนยุคเก่ารุ่นเราเนี่ย

ขบวนรถพระที่นั่งแล่นตามถนนเส้นทาง
หาดหน้าทอนหัวถนนไปถึงน้ำตกหน้าเมือง

และทรงประทับใจน้ำตกแห่งนี้มาก

ให้จารึกพระประมาภิไธยย่อพปรและสกไว้
ขณะเดียวกันยังทรงเป็นห่วงประชาชนด้วยว่า

จึงมีพระราชดำรัฐให้ทุกคนช่วยกันรักษาป่า

เพราะต้นไม้จะช่วยผลิตน้ำจืด
และช่วยต้านลมมรสุมด้วย
แต่ที่สมุยเนี่ยพระองค์ทรงห่วงตอนที่พระองค์เสด็จมาเนี่ย
มีพระดำรัสที่เป็นห่วงชาวเกาะสมุยเนี่ยบอกว่า
อย่าตัดต้นไม้นะต้องรักษาป่า
เพราะป่าคือคือแหล่งกำเนิดน้ำนั่นพระองค์ตรัสไว้ตั้งแต่ปีศูนย์ห้าเลย

พอเราตัดไม้ทำลายป่านี่สมุยก็บางบางช่วงบางปีก็ขาดน้ำเหมือนกัน

ประชาชนจำนวนมากยังวิ่งตามขบวนรถยนต์พระที่นั่ง
กระทั่งเสด็จลงประทับในเรือพระที่นั่งแล้ว
ก็ยังมีบางคนกระโดดลงน้ำทะเลแล้วไหว้ตามออกไป
ทำให้ทรงเป็นห่วงว่าประชาชนจะจมน้ำ
จึงโบกพระหัตถ์ให้ไหว้กลับเข้าฝั่งไป
น้ำขึ้นแล้วคนก็ลุยน้ำตามเสด็จเดินตามพระองค์ออกไป
พอพระองค์เสด็จลงเรือลำเล็กเพื่อจะลงเรือลำใหญ่นั่นน่ะ
ชาวบ้านบางคนเลยยังว่ายน้ำตามเลย ส่งเสด็จ
ซึ่งพระองค์ก็พอทรงหันมาเห็นว่า
ยังมีราษฎรของพระองค์ว่ายน้ำตามอย่างนั้นก็เกรงจะเกิดอันตราย
ก็ทรงโบกพระหัตถ์ว่าให้กลับไปเดี๋ยวจะจมน้ำอะไรอย่างนั้นนะ นั่น

ความประทับใจที่มีความจงรักภักดีที่เรามีต่อในหลวงของเรานะครับ
ซึ่งในโลกนี้คงไม่มีอีกแล้ว
ไม่มีกษัตริย์องค์ไหนที่จะจะเป็น ที่จะอยู่ในใจของคนได้มากมายขนาดนี้
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จพระราชดำเนินไปจังหวัดสุราษฎร์ธานีอีกหลายครั้ง
แต่ทุกครั้งจะมีเป้าหมายเพื่อส่งติดตามงาน
ทั้งด้านการศึกษา วัฒนธรรม
การพัฒนาแหล่งน้ำ เส้นทางคมนาคม

แสดงถึงพระราชวิริยะอุตสาหะในการปฏิบัติพระราชกรณียกิจ
หวังให้ประชาชนอยู่ดีกินดี
และสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างไว้ก็ไม่สูญเปล่า
เพราะทุกวันนี้ชาวสุราษฎร์ธานีก็ได้อยู่อย่างสุขสบาย
และรอยพระบาทที่ยาตราลงในพื้นที่ทุกครั้ง
ก็ยังคงอยู่ในความทรงจำของชาวบ้านอย่างไม่มีวันลืมเลือน
ส่วนหนึ่งที่ชัดเจนที่เราพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง

คำว่าพอเพียงนี้นะครับ
ท่านพระองค์ท่านได้บอกพวกเราชัดนะครับ
พอเพียงนี้หมายถึงพอกินพอใช้
ประมาณนี้ครับ ไม่ฟุ่มเฟือย ไม่หรูหรา แต่ว่าพอ
ผมได้นำพระราชดำรัสเหล่านี้ติดที่สะพานลอยที่พุนพินที่ท่าข้าม
เป็นแนวปฏิบัติซึ่งซึ่งเป็นแนวของตัวเองด้วย
แล้วก็สอนให้คนได้เรียนรู้
ก็ชัดเจนครับไม่ต้องอธิบายมากไม่ต้องไปนึกถึงอะไรมาก
ก็ไม่ฟุ่มเฟือยไม่หรูหราแล้วเราปฏิบัติ
ก็มีชีวิตอยู่ได้ตามปกตินะครับ
ซึ่งพวกเราต้องสอนลูกสอนหลาน ให้ยึดแนวพระราชดำรัสของในหลวง
ผมจะ นำแนวทาง นำพระดำริพระดำรัสของในหลวงนะครับ
ได้มาใช้ปฏิบัติเพื่อให้เกิดประโยชน์สุข

ขอขอบคุณสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย